ก็มีหลายภาคส่วนที่ร่วมกันในการจัดการแข่งขันสนับสนุนนะครับ

ถือเป็นครั้งแรกที่บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด
จำหน่ายน้ำมันชั้นนำในประเทศไทยเข้ามาเป็นผู้สับสนุน
หลักร่วมกับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
นำการถ่ายละสดครั้งนี้ไปยังแฟนบอลทั่วประเทศ
เพื่อต้องการให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบหกและนำความสุขไปยังแฟนบอลไทยทั่วประเทศ
ได้ติดตามรับชมทางไทยรัฐทีวีครับ

ซึ่งจะจัดขึ้นในปีนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไทยทุกคนรอคอยนะครับ
แล้วก็เป็นการแข่งขันที่ทรงเกียรติและยิ่งใหญ่อย่างมากนะครับ
การจัดการแข่งขันซึ่งจะจัดกันในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ก็เป็นโอกาสให้กับประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะแฟนคลับนะครับ
แฟนของทีมช้างศึกไทยเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเชียร์กันถึงขอบสนามนะครับ
แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการเดินทางที่จะเข้ามาที่สนามราชมังคลาเนี่ย
ก็สามารถที่จะเชียร์ติดขอบจอไทยรัฐทีวีนะครับ
ซึ่งก็จะถ่ายทอดให้ชมกันทุกแมท